เพจดังอย่างเจ๊มอยร้อยแปดไปลงทัวร์ที่นู่นนะฮะ
ได้ออกมาโพสต์ภาพแชทของหญิงสาวรายหนึ่ง
ส่งข้อความไปเตือนเหล่าสาวให้ระวัง

ดาราตัวรองมาอ่อยชะนีอีกคน
แม่เนี่ยแฉแชทเลย แชทดูนะ แมวก็ดันทักแชทไปถาม
ไปเมาส์มอยเพราะกลัวน้องชะนีรายนี้
จะโดนดารามีลูกมีเมีย มาหลอกฟันฟรี นั่นไง
ซึ่งดาราตัวรองมีเมียมาหกปี
ปีแต่ก็ชอบไปตะเวนบอกสาวว่าโสด
ใครวะ นะฮะด้วยความที่เห็นเป็นดารา
มีลูกด้วย นะ ลูกสองคน

ก็ทำให้สาวบางคนเนี่ยก็เข้าหาเพราะหลงคารมแบบนี้แหละ
เรื่องนี้ฉันไม่ยุ่งเวลาดารามาจีบก็เช็คดูดี
แหมมันก็อยู่ที่คนโดนจีบด้วยเหรอวะก่อนจะตกลงปลงใจ
ส่วนแมวน่าจะไม่ได้กินดาราคนนี้เลย
เอาจริงแหละก็เหมือนงึดน่ะ นะ
ปลเบาได้เบาห้ามพาดพิงถึงใครคิดได้แค่ในใจพอ
คิดนอกใจระวังสามีตบมันก็อยู่ที่คนด้วยหรือเปล่าวะ
ใครล่ะเนี่ย นี่เขาเขียนมาเลยเขาเป็นแชทเนี่ยเห็นไหมแล้วเวลาไม่รู้ว่าใครต้องไปอ่าน

แต่นี่เป็นแชทที่เขาไม่ใช่เป็นดาราคุยนะ
ไม่ใช่อันนี้อีเมลอีเมล อีเมลกับน้องผู้หญิง คุยกัน เราก็ทำได้
แมวนี่คือ แมวคือร่าง
ใช่ไหมร่างหนึ่งของเจ๊มอยใช่ไหมอ่า

ไม่รู้นี่คือใครแต่เจ๊มอย

เราขั้นกว่าเจ๊มอยแม่เราต้องฟันแล้วแม่
เอาทัวร์ไม่อยากลงช่วงนี้อยู่เฉยกับปีชง
จะทัวร์ลงนี่ใส่หน้ากากนะเมื่อกี้ก่อน

ก็ไม่เห็นแปลกว่าแม่พระเอกเนอะ

จดทะเบียนสมรสที่อำเภอก็ยังบอกว่า

ไอ้คนที่คุณคิดว่าเป็นคนดีมันอาจจะไม่ดีด้วยซ้ำไปด้วยซ้ำ เพียงแต่ว่า โอ้

ทุกวันนี้ไดเล็กกันสู้ตาย

ก็อย่าคันมากจบแค่นั้นแหละ
ตกลงนี่เตือนเตือนนี่เตือนนี่เตือนหรืออะไร

ก็ถ้าไม่หิวเขาไม่คันเขาก็ไม่ต้องไปกินกับเขาจบ

ป่ะล่ะอีบ้าเขาก็ประกาศดาราแต่งงาน

ก็รู้อยู่แล้วก็ไม่รู้แล้วจะไปหิวเขาทำไมล่ะ

ก็รู้ว่าเขามีลูกมีเมียอยู่แล้วหรือเปล่าล่ะ ไม่ต้องแวะมาหากูแล้ว

อ้าวมันก็อยู่ที่ ความดิ้วของ ตัวเองเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวนะ